เสร็จปั๊บจุดไฟเผารถเลย
มันลักษณะมันไม่มีอะ
ตอนแรกก็นึกว่าเหตุรถถูกไฟไหม้คุณผู้ชมครับ
เพราะว่ากู้ภัยเขาเข้าไประงับเหตุตอนประมาณเที่ยงคืนที่ผ่านมา
ตำรวจสพเมืองลบบุรีครับรับแจ้งจากพลเมืองดีบอกโอ้โหไปดูหน่อย
รถยนต์ถูกไฟไหม้เยอะเลยเนี่ยอยู่ริมถนนตรงนี้นะครับ
เป็นถนนสายเลี่ยงเมืองตะบนกกโกอำเภอเมืองลบบุรีครับ
เจ้าหน้าที่ไปถึงเจอคันนี้เป็นฮอนด้าซีวิกนะสีเทาดำทะเบียนจังหวัดลบบุรีครับ
จอดอยู่ชิดนะครับขอบทางแบบนี้ถูกไฟไหม้อย่างรุนแรงครับ
เจ้าหน้าที่ฉีดน้ำฉีดน้ำไฟสงบปั๊บอ้าวมีศพอยู่ในรถหนึ่งศพนี่
สภาพถูกไหม้เกรียมจนไม่สามารถระบุเพศได้เลยครับ
ห่างจากรถไปประมาณสามสิบเมตรครับมีปลอกกระสุนปืนตกอยู่หนึ่งปลอก
ญาติของผู้ตายพอมาถึงที่เกิดเหตุเห็นรถถูกไฟไหม้
นางสาวอังคณายุสามสิบห้าแฟนของคนตายเนี่ยร้องไห้เลยครับ
แล้วก็เล่าบอกว่าคนตายเนี่ยแฟนหนูเองชื่อนายสุวิทย์เกิดแก้วอายุสี่สิบห้า
เป็นคนท่าวุ้งคบหากันได้ปีเดียว
คือแฟนเนี่ยประกอบธุรกิจส่วนตัวแล้วออกเงินกู้นะครับขับรถออกจากบ้านไม่รู้ไปไหน
ตั้งแต่ช่วงเย็นแล้วนะครับแล้วก็ไม่ทราบด้วยว่าเนี่ยมาถูกฆ่าเพราะอะไร
พยานที่เห็นเหตุการณ์เล่าแบบนี้คุณผู้ชมบอกว่าก่อนที่รถจะถูกไฟไหม้นะ
แล้วก็ขับรถออกไปทันทีเลยนะโดยไม่เปิดไฟหน้ารีบหรือยังไงไม่รู้
ทีแรกเขาก็ไม่กล้าลงไปดูนะพยานที่เห็นเหตุการณ์นะ

นอกจากนี้ยังมีข้อมูลจากกู้ภัยนะครับ
ที่มาถึงในช่วงแรกของการเกิดเหตุเลยบอกว่าพอมาถึงที่เกิดเหตุนะ
คือเห็นกระจกรถฝั่งคนขับในแตก มองไปข้างในตอนนั้นพี่เห็นอะไรไหม
เห็นครับคุณผู้ชมฮะไฟกับควันเนี่ยมันเต็มรถไปหมด
พอดับไฟแล้วถึงมารู้อ้าวมีศพอยู่นี่
จากการตรวจสอบรอบรถครับเบื้องต้นเพราะว่าฝาถังน้ำมันมันถูกเปิดออกครับ
แล้วที่ศพนะที่ศพนะศีรษะของศพนะถูกไฟไหม้จนเกรียมกระโหลกด้านหน้ามีรอยคล้ายถูกยิงครับคุณผู้ชม
คล้ายถูกยิงคาดว่าคนร้ายกับผู้ตายน่าจะไล่ยิงกันมา
แล้วคนร้ายน่าจะบังคับให้ผู้ตายจอดรถแล้วประกบยิงแล้วไปเปิดฝาถังน้ำมันเผารถเพื่ออำพรางศพครับ
ตำรวจว่ายังไงเรื่องนี้พลตำรวจตรีพีรพงษ์วงสมานครับท่านรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่ง
กับชุดพิสูจน์หลักฐานลงพื้นที่เลยเอาเครื่องตรวจหาวัตถุไปหากระสุนปืนครับ
คาดว่าจะตกอยู่แถวนี้แหละที่เกิดเหตุต้องตกอยู่แถวนี้
แล้วจะเรียกแฟนสาวของผู้ตายนะครับมาสอบปากคำ
เบื้องต้นตั้งไว้สามปม หนึ่งยาเสพติดสองเงินกู้สามชู้สาว
ให้น้ำหนักไปที่อะไรมากที่สุดครับตำรวจบอกยาเสพติดอะเพราะอะไรอะ
คือตำรวจไปตรวจสอบประวัติผู้ตายพบว่าเพิ่งพ้นโทษออกมาได้ไม่นานครับ